นี้ร่วมกันหน่อยนะคะแล้วก็ช่วยกันขบคิดหน่อยค่ะ
พอคลิปนี้ออกไปเนี่ยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะจริงๆนะคะ ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งไปซื้อคอนโดมิเนียมอยู่ใกล้วัดแถวบางนาแล้วก็แหล่งชุมชนด้วยนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยเป็นหน้าเทศกาลงานบวชใช่ไหมคะปรากฏว่าเธอบอกว่าอัดคลิปซะเลย
งานบวชตั้งแต่เช้าเลยวันอาทิตย์กะจะนอนตื่นสายซะหน่อยไม่ได้ตื่นสาย
เพราะเสียงแห่งานบวชดังแบบนี้ค่ะ
โชว์นาฬิกาให้ดูด้วยให้ดูเวลาด้วยเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที
วันอาทิตย์เป็นวันที่หลายคนบอกว่าอยากจะนอนตื่นสาย

นั่นแหละค่ะเธอบอกว่าต้องตื่นนะคะเห็นไหม
ร้องวัดบางนาในบวชนาคเสียงดังคุณผู้ชม
แดดยังไม่ส่งเลยอะ อ่านี่แหละค่ะคลิปนี้แหละค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลในแคปชั่นเพิ่มเติมบอกใจเขาใจเรานะคะ
ใจเขาใจเราผู้ที่อาศัยในคอนโดใกล้บริเวณวัดบังนาในที่ลงคลิปเนี่ย
เขาบอกว่าในทุกวันอาทิตย์ช่วงนี้จะมีงานบวชบ่อยครั้ง
ทุกครั้งจะส่งเสียงดังแต่เช้าเลยรบกวนการพักผ่อน
ไปแจ้งที่วัดก็แล้วแต่ไม่มีผลอะไรเลยค่ะ
คือประมาณว่าไม่ได้ดำเนินการอะไรให้เลยนะคะ
ทีนี้หลายคนก็ติ๊งมาว่าแหมไอ้งานแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ
มันเป็นหน้าหน้าบวชใช่ไหมชาวพุทธจะรู้
งานบุญแห่นาคแบบนี้แหมก็หยวนกันไปเนอะ
เดี๋ยวช่วงนี้หมดมันก็หมดแล้วนะคะ
แล้วปรากฏว่าหลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไปนะ
คือตอนแรกบางคนอาจจะบอกว่าเห็นใจเธอ
วันอาทิตย์ตอนเช้าแทนที่จะได้ตื่นสายนอนสบาย

กระแสตีกลับทัวร์มาลงเธอ
หลายคนบอกว่าเดี๋ยวนะคุณใจเย็นนะ
วัดเนี่ยเกิดขึ้นก่อนชุมชนก็เกิดขึ้นก่อน

คุณก็ต้องเข้าใจสินี่เป็นแบบนี้ไปนะคะทีนี้
เรื่องลักษณะแบบนี้คล้ายกับเรื่องในอดีต
ที่มีคนอยู่คอนโดหรูใกล้กับวัดไซ
ย่านพระรามสามที่มีการร้องเรียนว่า
ในวัดตีระคังเสียงดังจำได้ไหม ทีนี้แก้ไขด้วยการทำความเข้าใจ จำได้
ถ้อยทีถ้อยอาศัยเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้อะวัดก็ตีระคังเบาลงหน่อยนะ
ส่วนคนในคอนโดก็ทำความเข้าใจเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีกันไปสุดท้าย
อ่าอยู่กันได้แบบลงตัวนี่นี่จำได้ไหม ไอ้ภาพนี้คลิปนี้ล่ะอืมจำ ได้
ค่ะ ที่นั่นเขาก็สบายแล้วอยู่กันได้ลงตัว ครับ
คราวนี้เราคุยกันไหมคะวัดบางนาในกับคอนโดตรงนั้น
เออ คือจัดงานบวชตอนเช้าอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรหรอก นะคะ
เพียงแต่ ว่าอาจจะต้องควบคุมเสียงให้มันอยู่ ในระดับที่เหมาะสมนะ ค่ะ ใช่ ค่ะ